วัดสว่างอารมณ์ครับจังหวัดนครปฐมเนี่ย
เขามีการจัดพิธีสวดบังสุกุลครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรนะ
ร่วมพิธีออนไลน์ได้คุณผู้ชมฮะ
ท่านจัดพิธีสวดทำบุญบังสุกุลอัฐิบรรพบุรุษของผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ
ในช่วงหลังเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานก็จะจัดปีละครั้ง
ธนบัตรจีนกงเต็กแล้วก็ผ้าไตรหนึ่งผืนไปใส่ไว้ในโรงศพครับ
จากในส่วนของชาวบ้านที่ไม่ได้มาร่วมพิธี
ส่งมาที่วัดเพื่อให้วัดพิมพ์ชื่อมาแล้วก็รวบรวมไว้
ใส่ไปในโรงศพเพื่อประกอบพิธีแล้วมีการไลฟ์ด้วยนะคุณผู้ชม
ใครที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยชมได้อธิษฐานได้ไปพร้อมกันเลย
ปีนี้มีกระดาษรายชื่อคนเสียชีวิตมากกว่า สามสี่พัน รายเลยครับที่ส่งเข้ามา
พระสงฆ์ก็ประกอบพิธีสวดทำบุญบังสุกุล
สวดเจริญพระพุทธมนต์ให้กับเหล่าดวงวิญญาณที่ล่วงลับ
ก่อนจะทำการเผาลงศพครับ
ปีนี้หลวงพ่อแป๊ะยังแผ่อุทิศส่วนกุศลไปให้กับคนที่เสียชีวิตจากโควิดด้วยนะ
โดยมีการเขียนข้อความติดไว้ที่ข้างโรงศพครับ
มีชื่อของนายนางโควิดเด็กชายเด็กหญิงโควิด
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้กับโรคโควิดนั่นเอง
ให้ศูนย์สิ้นไปจากประเทศไทยสักทีครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีบรรดาผู้เข้าร่วมพิธี
ไม่พลาดสิมาร่วมงานแบบนี้ไม่พลาดสิ
เฝ้าดูเลขฝาโลงเลยที่เผานะฮะ
ดูเลขอะไรได้เลขอะไรก็ตามแต่ตาของแต่ละคนนะครับ
เฮ้ย ชัดเลยอะ ค่ะ อืม นี่นี่ตัวจางๆนิดหนึ่งนะ